สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับ

สภาพอากาศทั้งในไทยเองต่างประเทศเอง
ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างนั้น
ถึงแม้ว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้มาจนถึงวันนี้หลายจุดทั่วประเทศไทย
จากการตรวจสอบพบว่าการกระจายตัวของฝนลดลงอัตราปริมาณน้ำฝนที่เทลงมานั้นลดลง
แต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
คาดการณ์ว่าฝนนั้นจะเพิ่มขึ้นโดยภาพแรกที่เราจะมาตรวจสอบกันในเช้าวันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองของเราณขณะนี้
เพราะว่าในเช้าวันนี้ถ้าหากเราไปดูในบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนในบริเวณจังหวัดนครพนมนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับบริเวณฝั่งอันดามันนั้นก็มีการกระจายตัวของกลุ่มเมฆฝนเช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่นั้นก็เน้นปกคลุมในบริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพรจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
ตกน้อยแบบนี้เพราะว่าปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดฝน
ตั้งแต่เมื่อวานนี้มาจนถึงวันนี้นั้นอ่อนกำลังครับ
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงสายวันนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าปริมาณฝนทั่วไทยนั้นจะเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณทางตอนบนของประเทศนะครับ
ปัจจัยเนื่องมาจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกต่อไปนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองณขณะนี้
ก็คือการก่อตัวของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
บริเวณใดก็ตามแต่ที่มีสีฟ้าพาดผ่านนะครับก็จะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
การว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการก่อตัวของร่องนี้เกิดขึ้น
แล้วก็จะปกคลุมไปแบบนี้ก่อนที่จะ ถึงสิ้นเดือนนะครับ
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าหลายจุดหลายพื้นที่จะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น
นอกจากนี้เองก็จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีกำลังอ่อนลงนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่นี้ไปนั้นฝนก็จะเพิ่มขึ้นจากปัจจัยดังกล่าว
ที่จะเริ่มพัฒนาความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ปัจจัยหลักที่จะเข้ามาเติมเต็มสถานการณ์ฝน
ในหลายจุดหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าตรวจสอบกันต่อไป
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารักษณะการตกของฝนหลังจากนี้
อิทธิพลทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่องฝนที่พาดผ่าน
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยรวมไปถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ที่มีกำลังแรงขึ้นแบบนี้จะทำให้เกิดฝนตกจุดไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตกราฟิกต่อไปนี้เนี่ยนะครับ
จะเป็นกราฟิกที่จะมีสีปรากฏอยู่ในหน้าจอ
สีเหลืองคือตกหนักหน่อยสีเขียวคือตกปานกลาง

ช่วงเช้าวันนี้อาจจะยังค่อนข้างโล่งในหลายพื้นที่
มีอยู่บางจุดบางพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

คำนวณต่อไปครับช่วงสายวันนี้กลุ่มฝนนั้นเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
เริ่มต้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน
เน้นบริเวณฝั่งตะวันออกของภาคนะครับ
คำนวณต่อไปครับช่วงบ่ายกลุ่มฝนก็จะมีการปกคลุม
หลายจุดหลายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ช่วงหัวค่ำครับน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
กลุ่มฝนนั้นเริ่มแผ่ปกคลุมหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

บนราชธานีอาจจะมีฝนตกหนักในพื้นที่

กลุ่มฝนนั้นก็จะเริ่มปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกนะครับ
จังหวัดพยาวน่านอาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนนะครับ

จากการตรวจสอบครับกลุ่มก้อนเมฆที่บางตาในวันนี้
ก็จะทำให้บางพื้นที่นั้นมีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
อุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ
มาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบวันนี้ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เน้นช่วงเย็นไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
โดยถ้าหากเรามาคำนวณช่วงเวลาการตกของฝนจากกราฟที่ปรากฏในหน้าจอณขณะนี้
จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นจะเริ่มมีการก่อตัวช่วงเย็นนะครับ
หลังจากนั้นโอกาสที่จะมีช่วงเวลาตกเยอะที่สุดก็คือช่วงประมาณสองทุ่ม
ใครที่จะออกจากบ้านช่วงเวลาดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ

อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าตอนนี้นอกจากในไทยแล้วต่างประเทศสภาพอากาศแปรปรวนเช่นเดียวกัน
ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้เจอพายุถล่มไปแล้วหนึ่งลูก
ตอนนี้ต้องเตรียมรับมืออีกสามลูกนะครับที่จะเข้าถล่ม
ถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปเป็นกราฟิกคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาสะสมในบริเวณประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
พบว่าตั้งแต่บริเวณตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นเลื่อยไปถึงบริเวณทางตอนบนนั้น
จะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษนะครับดังกราฟิกสีเขียวที่จะแสดงต่อไปนี้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝน
ตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์พายุที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งในไทยเองต่างประเทศเองที่ยังคงต้องเฝ้าจับตาอย่างต่อเนื่อง
สามารถให้จะติดตามได้ที่นี่นะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ไม่นานวันของจริงผมว่าเพิ่งทำอย่างน้ำฉันจะขึ้นแยก
บริการที่สำรวจงาน